ดูอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของพ่อลูก
เมื่อสักครู่ได้เห็นไปแล้วว่าคุณพ่อก็พยายามดูแลคุณลูกให้ตัดผมให้เรียบร้อยนะคะ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวความน่ารักของพ่อลูกมาฝากกัน
จะน่ารักน่ายิ้มน่าสนุกขนาดไหน
ไปชมในช่วงตลอดข่าวขำ ขำ ขำ

วันนี้มีเรื่องราวน่ารักของคุณพ่อกับคุณลูกมาฝาก
เชื่อว่าหากคุณผู้ชมได้เห็นเป็นต้องอมยิ้มไปกับพวกเขาแน่นอน
เริ่มกันที่พ่อลูกหัวใจนักดนตรีกันก่อน
เวลาเขาสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน

สงสัยลูกคอของคุณพ่อเนี่ยคงจะยังไม่ถูกใจลูกชายหัวแก้วหัวแหวนผู้นี้แน่นอน
จนทำให้เขาต้องเข้ามาเขย่าหัวคุณพ่อ
พร้อมกับสั่นลูกกระเดือกในคราวเดียวกัน
หัวสั่นหัวคลอนจนต้องมองบนใส่ลูกชายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ต่อกันที่คู่ลูกสาวกับคุณพ่อกันบ้างสงสัยคุณพ่อจะเล่นมือถือนานไปนิดหนึ่ง
คุณแม่จึงฝากไปเตือนสติกันสักหน่อยจะเรียกสติได้แค่ไหนไปดูด้วยกัน
แบบนี้เนี่ยคุณพ่อก็วิงสิครับปะโถ พอคุณพ่อเคาะกลับเท่านั้นแหละร้องแงเลยล่ะครับโถหนูน้อยพ่อเคาะเบาๆเองนะลูก
และปิดท้ายกับความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้ที่จัง
จะโคนเป๊ะเหมือนนัดกันมายังไงอย่างนั้นเป๊ะขนาดไหนไปชมกันครับ
Okay. คนที่ฆ่าฉัน
ครับ
ก็มีแต่น้ำตา ที่ใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหม
เป๊ะไหมล่ะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้
เป็นความสัมพันธ์น่ารักระหว่างคุณพ่อกับคุณลูก
บ้านไหนมีเรื่องราวน่ารักแบบนี้ก็ส่งมาให้ดูกันได้นะครับ
คุณพ่อกับคุณลูกนี่สนุกจริงมีมาเล่าให้เราได้ฟังบ้างไหม

เรื่องเอาสักเรื่องเรื่องของของคุณสามีกับคุณลูกอะเป็นไง สามีกับลูก
ฉันโทรบอกกับคุณวันหลังแล้วกันนะ
อยากจะรู้เรื่องชาวบ้านไงนิสัยเป็นแบบนี้แหละ